ช่วยเหลือชาติสมาชิกเอาไว้ไทยเองก็เตรียมจะยื่นเรื่องครับ
เป็นเงินไทยเนี่ย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทมายัง สองร้อยสิบเอ็ด ชาติสมาชิก
เพื่อช่วยในเรื่องของปัญหาการเงินจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งคาดว่าสมาคมฟุตบอลของแต่ละชาตินั้นจะได้รับเงิน จำนวน ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
เป็นเงินไทยสิบหกล้านห้าแสนบาท
เรื่องนี้ครับนายพาทิตสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมก็บอกนะครับว่า
เป็นตัวเลขอย่างชัดเจนและมีหลักฐานเอกสารสนับสนุน
จะมีการมอบให้เร็วขึ้นเป็นกรณีพิเศษจากเดิมที่เคยมอบในเดือนกรกฎาคมซึ่งเงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยแก้ไขสถานภาพนะครับ
ทางการเงินของแต่ละทีมแล้วก็สมาคมฟุตบอลในแต่ละประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองนะครับจะกลับมาในช่วงเดือนกันยายนนี้และไปจบฤดูกาลในช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าก็ต้องดูนะครับ
เป็นคลิปทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลรายการต่างๆที่ทาง เอ เอฟ ซี จัดขึ้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก่อตั้งนะครับ
ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับตั้งคณะฟุตบอลแห่งสยามและก็ ทรงรับเข้ามาอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งแต่เริ่มแรกก่อนจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับ